สำหรับคดีที่แก๊งวัยรุ่นก่อเหตุอย่างโหดเหี้ยม
ฆ่าและฝังกลบกลางป่า
ข่มขืนและพยายามฆ่าด้วยนะคะ
ซึ่งคดีนี้ตำรวจจับกุมผู้ต้องหาได้แล้ว
คนที่เราเล่าไปตั้งแต่เมื่อวาน

ส่วนอีกสองคนถูกกดดันอย่างหนัก

ซึ่งสองในสี่เป็นเยาวชนนะคะ
เมื่อวานนี้ตำรวจก็เลยนำอีกสองคนมาแถลงข่าว
แล้วก็นำไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ส่วนเมื่อวานนี้ตำรวจก็จับกลุ่มเพิ่มอีกหนึ่งคน
คือนางสาวสิริมาภูพวกอายุยี่สิบปี
เป็นชาวอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาเป็นสาวธอม
ซึ่งก็ไปหลบซ่อนตัวอยู่ในสวนยางพาราที่อำเภอนายงจังหวัดตรัง

บอกว่าเธอทำหน้าที่คอยส่งอาหารให้กับกลุ่มผู้ต้องหาเท่านั้น
นี่คือภาพของการแถลงข่าวเมื่อวานนี้นะคะ
ที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสงขลา
พลตำรวจรีเอกพบประสิทธิ์วัฒนาชัย
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้า
แถลงข่าวจับสองผู้ต้องหาแก๊งปืนควาย
เป็นเยาวชนอายุ สิบเก้า ปีและ สิบแปด ปี
ที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสงขลา
หลังก่อเหตุลวงเยาวชนชายอายุ สิบแปด ปี
ชาวตำบลบ้านนาอำเภอศรีนครินจังหวัดพัทธลุงไปฆ่า
แล้วก็นำศพไปฝังไว้บริเวณเขาพับผ้าเทือกเขาบรรทัศน์
ริมถนนสายตรังพัทธลุงเพื่ออำพางคดี
ส่วนแฟนสาวอายุ สิบเก้า ปีถูกรุมข่มขืนและทำร้ายร่างกายนะคะ
แล้วก็นำร่างโยนทิ้งเหวบาดเจ็บสาหัส
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา
เปิดเผยแบบนี้ค่ะบอกว่าสามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาแก๊งปืนควายได้แล้วสี่คน

แล้วก็มีการออกหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มอีกหนึ่งคนอายุยี่สิบปีเป็นผู้หญิง
แล้วก็จับกลุ่มได้เมื่อวานนี้ช่วงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกา

สาเหตุที่ก่อเหตุก็คือ
ผู้ตายเนี่ยเคยเป็นแฟนกับน้องสาวหนึ่งในผู้ต้องหา

แต่ผู้ตายก็ได้เลิกราแล้วก็ไปคบกับแฟนสาวคนปัจจุบัน
ทำให้น้องสาวของผู้ต้องหาเสียใจ
วางแผนลงมือก่อเหตุดังกล่าว
นอกจากนี้ผู้ต้องหายังให้การนะคะว่าระหว่างก่อเหตุ
ไม่มีใครถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้ตามที่ตกเป็นข่าว
ซึ่งเมื่อวานเราเล่าไปว่าหนึ่งในผู้ต้องหาบอกว่ามีการถ่ายคลิปไว้จริง
แต่ว่าล่าสุดบอกว่าไม่ได้ถ่ายคลิปเอาไว้

คุณผู้ชมคะแก๊งปืนควายเกิดจากการรวมตัวกันของกลุ่มวัยรุ่นนะคะ
ตั้งแต่เมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีการเปิด เฟซบุ๊ก เพื่อประกาศตัว
แก๊งปืนควายเนี่ยก็คือเป็นแก๊งที่ใช้ปืนลูกซองพกสั้นเป็นอาวุธประจำกลุ่ม
จากการตรวจสอบของตำรวจก็พบว่าคดีที่กลุ่มนี้ก่อเหตุเป็นคดียาเสพติด
แล้วก็กลุ่มได้สลายตัวไปแล้วเมื่อต้นปี สองพัน
ซึ่งคดีนี้เนี่ยผู้ต้องหาบอกว่าก่อนก่อเหตุได้ดื่มน้ำต้มพืชกระท่อมกันอยู่
ก็คือเป็นสารเสพติดที่แก๊งปืนควายแก๊งนี้เนี่ยเสพกันอยู่บ่อยครั้ง
แล้วก็เป็นคดีที่เคยติดตัวกันมาก่อนหน้านี้นะคะ
ซึ่งอย่างที่บอกไว้ว่านอกจากนำตัวมาแถลงข่าวก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วย
ซึ่งการทำแผนประกอบคำรับสารภาพมีทั้งญาติมีทั้งคนในพื้นที่นับร้อยคน
มาดูด้วยความโกรธแค้นเพราะว่าการกระทำนั้นโหดเยี่ยมมากนะคะ
แล้วก็ผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นในพื้นที่มีการติดป้าย
รณรงค์ต่อต้านเหตุการณ์รุนแรงที่เกิดขึ้น